คนเข้าไปดูเยอะเลยอยากจะช่วยคุณยาย

เดินเท้าไปสองกิโลเพื่อจะไปยืม
เงินคนห้าสิบบาทมาหาซื้อข้าว

ขออนุญาตบอกชื่อ นามสกุล และที่อยู่ของคุณยายอย่าง ละเอียดนะคะ ยาย ไปไสก็ยายไปไสก
หลายคนเห็นคลิปนี้อยากจะส่งข้าวของไปช่วยคุณยาย
คุณยายบุญฤทธินายมอายุแปดสิบค่ะ
อยู่ที่บ้านดอนย่านางตำบลนาขาอำเภอเมืองอุดรธานีนะคะ
สามีคุณยายเสียชีวิตไปแล้วมีลูกสี่คนตอนนี้อยู่กับลูกสาวคนเล็ก
มีอาชีพรับจ้างก็ได้แค่เงินเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการทางสายตา
ก็ไม่พอใช้จ่ายเจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์ก็คือนายยอดชายเล็งไทยสงฆ์
บอกว่าขับรถไปทำงานเจอคุณยายอยู่กลางถนนคนเดียว
สงสารเลยจะพากลับบ้านแล้วก็ให้เงินช่วยเหลือไป หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ยืมตังค์ที่ไหนบ้านงอยอีกกิโลนึงนะใช่ยืมมาทำอะไรยืมมาซื้อข้าวกิน ยืมได้ทีอะไรห้าสิบบาทร้อยก็รู้สึกสงสารก็เลยบอกให้แกไม่ต้องไปแล้วเดี๋ยวขึ้นรถเดี๋ยวกลับไปส่งที่
คนก็อยากจะช่วยเหลือเยอะเลยค่ะ

ทางในพื้นที่เขาบอกว่ากำลังตั้งคณะกรรมการ
ดูแลเรื่องของเงินบริจาคให้กับคุณยายและครอบครัวค่ะ
คุณยายคือตาฝ้าฟางมองไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ